สงสารสายตาของน้องบ้างไหมคะ ก่อนน้องจะตายสงสารไหมคะ

เอาแล้วเอาแล้วพอแล้ว
มอบตัวเพราะหนูสำนึกผิดและหนูไม่มีความตั้งใจที่จะฆ่าน้องเลยค่ะไม่มีความตั้งใจถ้าหนูตั้งใจหนูจะหนีไปค่ะนี่หนูหนูสำนึกผิด สำนึกผิดหนูแล้วกลับมามอบตัว ยกมืออีกทีไหว้เขาอีกทีครับ หลังจากนี้ไปอย่าไปทำกับคนอื่นนะ ขอให้น้องแอนเป็นไร

มาที่บ้านบอกว่าบริสลาใครอะบอกหลานทำไมหรือ ตายแล้ว
คุณแม่ของเปรี้ยวเมื่อได้เห็นลูกสาวก็ เป็น
ผมเชื่อว่าเขาคงไม่หลบหนีนะครับ
แล้วก็อยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นะครับ ผมว่านั่นเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงนะครับผม
มอบตัวเขามีความตั้งใจที่จะมอบตัว

ที่เลื่อนขึ้นมาเร็วเป็นพิเศษหน่อยเพื่อรับกับการถ่ายทอดสดของไทยรัฐทีวีนะคะจำทีละวันไม่เป็นไรต้นรายการวันนี้ต้องเตือนคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะคะว่าทางไทยรัฐทีวีนะคะขอเชิญคุณผู้ชมร่วมส่งข้อความทางไลน์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นข่าวรายวันนะคะในช่วงรายการหลายรายการเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นข่าวใส่ไข่ถามตรงๆไทยรัฐนิวส์โชว์หรือว่า

ตามที่สังคมส่วนใหญ่มองว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ทำลงไปจะเป็นแบบนั้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับสำนวนอย่างเป็นทางการในการฟ้องนะคะคุณผู้ชมการทำแผนการรับสารภาพการให้รายละเอียดในการลงมือของคดีนี้สำคัญทุกขั้นตอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคาดกับสิ่งที่เป็นจริงต้องดูว่าตรงกันหรือเปล่า วันนี้ที่เราจะย้อน
คดีดูกันกับคำอธิบายอีกหลายเรื่องจะเกิดขึ้นในรายการตลอด สี่สิบห้า นาทีนะคะ รวมถึงประเด็นล่าสุดที่ออกมากรณีคำอธิบายของเจ้าพนักงานก็คือตำรวจว่าตกลงแล้วมีความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม แต่ไม่ว่าจะถูกวิจารณ์อย่างไรก็แล้วแต่มีคำสั่งล่าสุดให้กับตำรวจแล้วนะคะว่าลักษณะที่ออกมาแล้วคนกังขาก็ถือเป็นความไม่เหมาะสมโดยเฉพาะการถ่ายภาพแล้วก็ลงโซเชียลมีเดียต่างๆก็ถือเป็นการกระทำ

จากนี้ ความคาดหวังหรือสิ่งที่เรามองว่าชัดไม่รู้จริงหรือเปล่าในทางคดีนะคะแต่ในทางของความรู้สึกความสูญเสียของครอบครัวแน่นอนไม่มีใครปฏิเสธความสูญเสียนี้ได้นะคะอาจารย์ช่วงแรกขอให้เวลากับ ครอบครัว ผู้สูญเสียก่อน คุณย่า วันนี้เนี่ยนักข่าวตำรวจเจ้าพนักงานเนี่ยเขาตามทำแผนกัครับเชิญ เลยฮะ น เขารับสารภาพนะคนทำรับสารภาพก็ตามทำ
นกันทีละจุดทีละจุดทีละจุด วันนี้คุณย่าตามข่าวดูบ้างไหมคะ วันนี้ไม่ได้ดู
จริงแล้วหลังจากที่ทราบว่าหลานสาวเสียชีวิตเนี่ย คุณย่าดูข่าวละเอียดไหมตามดูทุกวันเลยไหม

ตอนที่ตามดูข่าวคิดอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ

อยากให้จับคนร้ายได้เอามาประหารเลย
ย่าเลี้ยงมันแต่เล็กแต่น้อยไม่เคยตบเคยตีหลานฉัน

แดงเลยตอนคลอดใหม่ๆเขาก็แม่ก็มาฝากเลี้ยงไว้พ่อแม่ไปทำงานกรุงเทพ
ฉันก็เลี้ยงมาตลอดมาเรียนที่โรงเรียนวัดโคก ถึงปหก
ถึงป๖แล้วมมันเรียนอุฤทธิ์ม๒
แล้วพ่อก็มาเสียตอนนั้นแล้วก็แม่ก็พาไป
ขอนแก่นไปเลี้ยงอยู่นู่นไปเรียนต่อ
เรียนถึงมหกแล้วก็ จบมหกแล้วก็ มาเที่ยวบ้านกลับมาบ้าน
แล้วก็ไปมาหาแม่หาเขามั่งฉันมั่ง
ตั้งแต่แดงเลยใช่ไหมคะคุณป้าคือแดงเลยนะย่า

พ่อแม่ต้องไปทำงานกันเพราะฉะนั้นย่าเป็นคนเลี้ยง
ค่ะ อ่าเลี้ยงมาตลอด คนหลักเลยใช่ไหม อ่า
พอพ่อเขาเสียก็ไป

แล้วแม่ก็ไปเลี้ยงเอง ไปเรียนที่ขอนแก่น

คือแสดงว่าตั้งแต่เขาแดงๆเลยนะย่าอยู่กับย่ามาตลอดจนรู้ความจนเริ่มเริ่มจะเข้าวัยรุ่นแล้วนะมต้นใช่ไหมคะ จ้ะจ้ะ

บุคลิกเป็นยังไงคะตอนอยู่กับคุณย่า

เด็กดีใจดี

ตอนที่ก่อนเข้ารายการ

ก่อนที่จะพบว่าน้องหายไปแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

ไม่อยากให้ไปไหนเป็นห่วง

วันนั้นที่เขามาบอกว่าเขาจะไปทำงานเนี่ย

เขาบอกจะไปทำงานแล้วย่า บอกจะไปทำที่เก่าที่เขาเคยทำ
ที่ร้านอาหารแถวขอนแก่นนะคะ

แต่เขาก็จะไป
เขาบอกเพื่อนเขาเยอะที่นั่น

เพราะว่าแอ๋มเคยไปทำที่นั่นแล้วนี่คะ
เคยไปไม่อยากให้ไปไหน
เป็นห่วงอย่างนี้แน่

แล้วก็โตมาจนประมาณสักม๑ม๒

ญาติที่ ชัยนาธเนี่ย

แล้วเล่าให้คนในบ้านฟังบ้างไหมคะคุณป้า?
เขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูดอะค่ะ

อยู่โรงเรียนแล้วก็เป็นแดนเซอร์อะไรพวกนี้

เลี้ยง ตั้งแต่เล็กน้อย เขาเป็นคนเป็นคนที่รักเพื่อน

ติดเพื่อน รักเพื่อนติดเพื่อน

มีความขัดแย้งหรือทะเลาะกับเพื่อนคนไหน
ไม่เคยมีเขาไม่เคยบอกเลย

ตอนที่เขามาบอกว่าจะกลับไปทำงาน
ร้านอาหารเดิมที่ขอนแก่นเนี่ย

ให้ญาติสงสัยไหมหรือแค่ไม่อยากให้
หลานห่างเฉยเลยไม่อยากให้ไป

กูเป็นห่วงมึงแอมอย่าไปเลย

ย่าจะร้องทำไมเล่า หนูจะไปทำงานว่างั้น ไม่อยากให้ย่า

ทางครอบครัวที่ชัยนาธเนี่ยทราบตอนไหนคะว่าว่าแอ๋มหายไป
เพื่อนก็โทรมาบอกว่าแอมว่าน้องหายไป คืน คืนนึง วันที่ยี่สิบสาม เขาโทรหาแม่เขาอยุธยา ประมาณวันวันจันทร์นะคะ อืมอืม
แม่ก็โทรมาหาย่าย่าก็ไม่รู้เรื่องอะเนอะ
ว่าได้ข่าวยังก็ถามมันอยู่งั้นโทรไป
ปกติเขาโทรหาคุณย่าหรือว่าคุณป้าหรือครอบครัวที่ชัยนาธบ่อยไหมคะ

โทรหาคุณย่าทุกวันไหมคุยกันทุกวันไหม

ทีนี้พอเพื่อนโทรมาบอกว่าแอ๋มหายไป

แต่ก็ไม่ติด
สุดท้ายแล้วครอบครัวเนี่ยรู้ข่าวจากใคร
ว่าว่าแอ๋มถูกทำร้าย

ตำรวจโทรมาบอกเหรอ โทรมาบอกตำรวจมโนรม มาที่บ้าน

ซึ่งตอนนั้นคุณย่ากับคุณป้าตำรวจบอกละเอียดไหมคะ
รู้เรื่องแค่ไหนว่าถูกทำแบบไหน

เลยต้องบอกว่า เจอแล้วเจอเมื่อกี้นี้เขาว่างั้น
ตายแล้วเพราะว่างั้นฉันก็ใจวิวเลย

ตำรวจมาพูดแบบนั้นเขาก็กลับ
เขาบอกละเอียดไหมว่าแอ๋มถูก ถูกทำแบบไหน

ไม่ได้บอกละเอียดบอกโดนฆ่าตายอะไรประมาณนี้
แต่บอกฆ่าตายแล้ว

แล้วแม่พ่อแม่ก็เขาไปรับศพ

คุณแม่กับคุณพ่อคือครอบครัวใหม่ของคุณแม่เนาะค่ะ

ทีนี้คุณย่าขออนุญาตนะคะขอถามแบบนี้
พอตำรวจบอกว่ามาบอกที่ครอบครัวว่า

ตอนนั้นนึกออกไหมว่าแอ๋มจะมีเรื่องกับใครถึงขนาด ที่ ไม่ไ ม่คิดเลยไม่ไม่มีเรื่องกับใคร นึกชื่อใครออกไหมว่าแอ๋มจะทะเลาะกับใครถึงขนาดนี้ คุยกันใน ครอบครัวไหมคะ ว่าเอ๊ะแอ๋มไปทะเลาะกับใคร ไม่มี เลย ไม่ นึกนึกไม่ออกไม่มีเลย ไม่พูด ใจดี เขาไม่ทะเลาะกับใครเขาเป็นคนที่แบบใจดีอะ
ก่อนหน้านั้นไม่เคยเล่า ก่อนจะบอกว่าจะกลับไปทำงานที่ ไม่มี

เขาไม่เคยคิดอะไรไม่เคยพูดอะไร

คือระหว่างระหว่างวันนี้
คุณป้ากับคุณย่าทองหลอมเนี่ย

การไปทำแผนเพราะเราไม่ได้ไปอยู่ที่นั่น
ทีนี้ภาพภาพต้นรายการที่เป็นข่าว

ไม่ตั้งใจท่านทำไมทำแต่ตายล่ะ

ถ่ายไว้นะ ไม่มีความตั้งใจ ถ้าหนูตั้งใจหนูจะหนี

แค่ตอบสั่งสอนก็

เราไม่แน่ใจเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสำนวน

รับสารภาพนะคะแต่ว่าในส่วนของโทษ

อาจจะต้องถามอาจารย์อีกหลายเรื่อง อาจารย์เอาเรื่องนี้ก่อน คืออาจารย์เรียนขอพูดแบบตรงไปตรง มาถ้า ถ้า ถ้าบวกความรู้สึกของผู้สูญเสียหรือแม้กระทั่งคนตามข่าว ตรง ไปตรงมาโอ เค
มันแทบจะนึกถึงมันแทบจะนึกถึงโทษอื่นไม่ออกอะอาจารย์คะ

ในมุมของกฎหมายก็คือมุมของกฎหมาย
พวกผมพวกผมพวกอายการศาลทนายความ
เราทำงานโดยขาดโดยไร้ความรู้สึก

แต่ภาพที่ออกทางสังคมวันนี้แน่นอนนะเจ็บปวด
มันก็คือคนตายอันที่หนึ่งนะ

อีกฝ่ายหนึ่งต้องตายตกตามกันไป

อยากให้เป็นอยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะ อยากนะครับ

กฎหมายพยายามจะเปลี่ยนแม้แต่พูดถึงเรื่องโทษประหารชีวิต
ทีนี้ในประเด็นในคดีนี้มันสำคัญมาก

มันสำคัญว่าหนึ่งวันนี้คำถามแรกก่อนนะในหลักกฎหมาย
เรามีประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์บ้างไหม
เพราะการจะลงโทษคนต้องมีประจักษ์พยาน
ไม่มี ใคร เห็น ลำพัง เนี่ย กฎหมายจะเขียนอย่างนี้นะครับใจเย็นๆ
แต่ว่าเรื่องนี้มันลงโทษได้แหละแต่แค่ไหนดีอีกเรื่องหนึ่ง
ลำพังเฉพาะคำรับสารภาพหรือคำซัดทอดของผู้ต้องหา
ซึ่งกันและกันปกติแล้วเนี่ยกฎหมายห้ามรับฟัง
เขาจะห้าม๑๒๗เขาจะห้ามไม่ให้รับฟังเพื่อการลงโทษ
เว้นแต่จะมีพยานอื่นประกอบ

ริงใช่ไหมครับ อาจารย์ขอแทรกขอแทรกก่อนเอาภาษาอย่างเราเลยเนาะ
ไม่เอาภาษากฎหมายนะย่าเอาแบบที่เราอยากรู้
อาจารย์ เจ้าตัวยอมรับ
เจ้าตัวยอมรับแต่ว่าโดยหลักกฎหมายเนี่ย
ต้องพิสูจน์ความผิดของเขาให้ชัดแจ้ง
ขอแทรกขอแทรก นี่ไม่ชะกันเหรอคะ? ครับ

ลักษณะชะกันดิจึงต้องมีพยานประกอบ
ผู้หญิงคนเดียวมันทำได้อย่างนี้
คือนี่แหละนี่แหละคือที่เป็นปัญหาประเด็นที่พวกผมห่วงกัน
คือคดีเนี่ยถ้าเป็นคดีรักทรัพย์ธรรมดารับสารภาพ
ไม่ต้องมีพยานอื่นมาเบิกความลงโทษได้เลย

โทษหนักเพราะฉะนั้นจะต้องมีพยานมายืนยันให้ชัดแจ้งว่าเขาเป็นคนกระทำ

อาจารย์ ถ้าดูจากลักษณะเนี่ยคือแอ๋มถูกเอาตัวไปนะ

คำถามคือคำว่าพยานที่จะใช้ในคดี ของอาจารย์เนี่ยที่บอกว่าต้องมีเนี่ยอืมอืม
ต้องมีอาจจะเป็นพยานวัตถุหรือพยานอย่างอื่น

ผมเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะผมจะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะ
เมื่อวานเนี่ยที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เขาบอกว่าคุยกับผู้ต้องหาแล้ว
ผู้ต้องหาเขาบอกว่าไม่ได้ไปนัดแนะไปเจอกันข้างถนน

ตรงนี้นะตรงนี้นะเอาล่ะผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ
แต่จริงแล้วถ้าเราจะรู้ว่ามันนัดแนะหรือไม่นัดแนะเนี่ย
ซึ่งจะมีผลต่อการไตร่ตรองหรือไม่ไตร่ตรอง
ถ้าผมจะลวงคนไปฆ่าเนี่ยผมต้องโทรศัพท์บอกหรือนัดให้มาพบใช่ไหม

อย่างนี้เนี่ยกระบวนการที่ว่าไตรตรองสมคบคิดล่วงหน้ามันไม่มี

คือที่อาจารย์จะบอกเนี่ยคือมันต้องมีหลักฐานตรงนี้แหละ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าการที่จะบอกว่าไตร่ตรองก่อน ฆ่า กับ ไม่ไตร่ตรองเนี่ยโทษมันไม่เหมือนกัน อ่าอ่า อ่า ใช่ มันไม่เหมือนกัน
ถ้าไตรตรองเนี่ยถ้าไตรตรองลวงไปฆ่าเนี่ยสองร้อยแปดสิบเก้าประหารชีวิตสถานเดียว
แต่ถ้าไม่ใช่ไตรตรองมันจะมีโทษจำคุกไม่เกินยี่สิบปี
หรือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำหรือประหารชีวิต
คือกฎหมายเขาเรียงลำดับให้สารใช้ดุลพินิจความหนักเบาของการกระทำ
อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์บอกว่าต่อให้ชัดขนาดนี้ไงคุณย่า
มันต้องชัดเพราะว่าถ้าเข้ากฎหมายคนละข้อ โทษเป็นคนละอย่างแต่อาจารย์เดี๋ยวก่อน พฤติกรรมความโหดร้ายคือลักษณะ คุณย่า ขออนุญาตนะคะถามต่อหน้า คือ ลักษณะความโหดร้ายในการ ฆ่าในการ กระทำต่อ ผู้เสียหายเนี่ยมัน อืม ครับ ครับ เข้าใจเออ ไม่เป็นไรอืม อืม ครับ

มีแต่ต้องแยกออกเป็นสองตอนนะ

กับการทำลายหลักฐาน

การทำลายศพนี่คือการทำลายหลักฐาน
การฆ่าแค่บีบคอถูกไหม

นี่ยังหนักกว่า

ผมแยกในทฤษฎีทางกฎหมายไม่ได้เถียงอะไรนะ

เขาจะมองไอ้ที่บอกฆ่า

เข้าไปข่มขืนและเชื่อดคอ

สังคมเนี่ยเอาสองเรื่องนี้มารวม

เลยทำให้ดูว่าเป็นอมหิต

คือใจเขาก้าวร้าวเกินไป

อาจารย์ที่อาจารย์กำลังจะบอกเนี่ย

ลักษณะของ การกระทำเนี่ย
มันโหดร้ายทารุณ

ที่ว่าเนี่ยกับคนเป็นหรือคนตาย

เพื่อฆ่าหรือเพื่ออำพลาง

อาจารย์ถ้าอย่างนี้มันออกมาอันนี้ถามแทนเลยนะคะ
คือถ้าอันนี้มันออกมาว่าตอนที่ทำให้เสียชีวิต

นั่นคือการอำพลางศพการทำลายศพ

ซึ่งแปลว่าโทษก็จะอยู่แค่ตอนฆ่าฆ่ายังไงเหรอ

มันก็เหมือนอูตูจำคดีอูตูได้ไหม

แล้วจึงไม่ต้องลงโทษอันนี้
ที่เราคุยกันมานะคะคุณป้ากับคุณย่า
คือที่อาจารย์บอกมันมีสองเรื่องแล้ว

พยานหลักฐานพูดง่าย

ทีนี้เรา ฟังดูใน บีบคออย่างเดียว เออเบ้าหนึ่งอ่า
ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยต้องมีที่บอกว่าต้องมี

ว่ามันเข้าการไตรตรองเอาไว้ก่อนไหม

ถ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าไต่ตรองไว้ก่อน

โทษโทษหนักนะคุณย่าค่ะ
แต่มันจะไม่ใช่ประหารสถานเดียวใช่ไหม

เราจะพิสูจน์ไตร่ตรองและพิสูจน์ตรงไหน

แต่พยานที่ไหนอะเด็กตัว

เรามีโทรศัพท์ที่เขาขโมยไปขาย
ถ้าเราเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาแล้วถอดได้ว่า

คนในรถเนี่ยโทรไปหรือเปล่า
ถ้าโทรไปก็จะโทรตาม อ่า

วันนี้ผมเอาใจช่วยพนักงานสอบสวน

ทำ สำนวน ให้แน่นอ่าเอา ให้แน่นเลยนะผมไม่ได้บอกว่าไม่อยาก

ถ้าลูกผมเป็นผมก็อย่างนี้แหละ
แต่ว่าในกระบวนการทางกฎหมาย

คือว่าถ้าสำนวนแน่นนะ

ซึ่งถ้าแน่นกับหลวมเนี่ยโทษมันต่างกัน ต่างกันเยอะ

ที่ทางครอบครัวได้รับทราบนะคะ

ได้คุยกับทางคุณแม่ของแอ๋มหรือเปล่า

หรือเขาส่งต่อข้อมูลมาบอกทางคุณป้ากับคุณย่าเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดิฉันยังไม่ลืมประเด็นที่จะต้องถามอาจารย์ปรเมฆด้วยนะคะ
ว่าตกลงที่โซเชียลมีเดีย
กำลังวิภาควิจารณ์การกระทำของเจ้าพนักงาน

จากการทำการโหวตนะคะ

ที่เพิ่งจะผ่านไปของวันนี้นะคะ
มีผู้ร่วมโหวตกับทางไทยรัฐ
นะคะ ห้าหมื่นสามพันยี่สิบสาม คนนะคะ

เราให้โหวตว่าควรหรือไม่ควร
ที่จะมีการยกเลิก

ผู้ที่โหวตว่าควร

คือ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด คน

ไม่ควรยกเลิกโทษประหาร
มี สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง

อันนี้คือเราพูดถึงในกรณีโทษประหารนะคะ

แล้วคนที่ลงมือไม่ควรจะรับโทษขนาดนี้เลยหรือ
แต่อันนี้ก็จะเป็นคนละเรื่องกันกับที่เราพูดในภาพรวม ใหญ่ ใช่

แต่เนี่ยโหวตในนี้ออกมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ในขณะที่ทางรายการได้ติดต่อ
ทางรองผู้บัญชาการ

ท่านก็ยังยืนยันขอยังไม่ให้สัมภาษณ์

ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีการแถลงตั้งแต่เมื่อวานนี้
เพราะมองว่าไม่มีประเด็นอะไรคืบหน้านะคะ
วันนี้มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

และส่งฝากขังแล้วนะคะ

และผู้ต้องหาก็รับสารภาพเช่นเดิม

ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันอาจารย์

ว่าทางครอบครัวรู้อะไรมากกว่าข่าวไหมนะคะ

คือไม่มีใครมาบอก

เท่าที่เราเห็นชื่อคนที่อยู่ในกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย
มีเรารู้จักใครมาก่อนไหมคะ ไม่รู้จัก

แล้วแอ๋มเคยพูดถึงชื่อของใครที่เป็นผู้ต้องหาบ้างไหมคะ

ทีนี้หลังจากที่มีการไปรับศพแอ๋ม โดยคุณแม่เขาอะนะคะ
ได้มีการติดต่อบอกเล่าไหมว่ามีการตรวจศพแอ๋มแล้วพบว่าถูกกระทำอะไรอย่างไรบ้าง
หรือหน่วยงานที่ตรวจศพน้องเนี่ยบอกอะไรบ้าง

ไม่ได้บอกก็ดูข่าวกัน

ทีนี้สิ่งที่ฟังอาจารย์ปรเมฆไปเมื่อสักครู่นี้ให้ให้คุณป้าลองตั้งคำถามก็ได้
ว่าคือเราหรือไม่ต้องตั้งคำถามก็ได้นะคืออันนี้เราเริ่ม
คุยได้พูดมาอยากไม่สบายใจก็พูด
เราเข้าใจหรือเราอยากรู้อะไรหรือเราคิดยังไงบ้างไหมคะ?
เพราะสำนวนมันคนละเรื่องเนาะ
อย่างที่ผมบอกเติมนิดนะอย่างผมบอกถ้าเราไปดูโทรศัพท์ที่ถูกนำไปขาย
เพื่อหาว่ามีการเบอร์ติดต่อกันหรือไม่ระหว่างสี่ห้าคนกับผู้ตายอันที่หนึ่ง
อันที่สองถ้าไม่มีเบอร์ตรงนั้นผู้ตายพูดกับใครก่อนมั่งไหมก่อนที่จะไปพบกับกลุ่มผู้ต้องหา
ไม่จำเป็นต้องพูดวันนั้นหรืออาจจะนัดกันล่วงหน้ากี่วัน
อันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้ เพื่อให้ชี้ถึงการไตร่ตรองก่อน อืม เหตุ
เห็นเพื่อนที่เขาอยู่ด้วยกันนะเขาบอกว่า อยากกลับกทมจังว่างั้น
แค่นั้นแล้วไม่บอกเลยจะไปหาใคร

นั่นก็ต้องสอบเพื่อนดูเคยพูดอะไรบ่นอะไรอย่างที่คุณจอมขวัญถาม
มีเพื่อนของแอ๋มโทรมาคุยกับที่คุณย่าหรือคุณป้าบ้างไหมคะว่า
พูดอะไรบ่นอะไรพูดชื่อใครบ้างไหมก่อนที่แอ๋มจะหายไป
มีชื่อป๊อปคนก็อยู่ด้วยกัน

เขาได้จะโทรมาบอกแม่เขาบอกว่า น้องหายไปแล้วแม่ก็บอกว่า
แต่เมื่อไหร่บอกเมื่อคืนนี้ว่างั้นเดี๋ยวจะแล้วมันก็บอกจะแจ้ง
เขาเล่าไหมว่าหายไปกับใคร คุยโทรศัพท์ ไม่รู้ ไม่รู้
มีเพื่อนสนิทเยอะไหมคุณย่าคุณป้า

หรือญาติญาติลูกพี่ลูกน้องญาติสนิทเนี่ยแอมเล่าอะไรให้ฟังก่อนเกิดเหตุ ไม่อะเขา

เอางี้ถ้าสมมุติในมุมของคุณย่านะกับในมุมของคุณป้าเนี่ย
คือไม่มีระแคะระคายที่จะสงสัยว่าควรจะไปตามเอาพยานจากใครเลยใช่ไหม

คือตำรวจควรจะไปถามจากใครเนี่ยนึกไม่ออกเลยใช่ไหม

อืมเวลาเขามาอยู่บ้านคุณย่าเนี่ยนะเวลาเขาคุยโทรศัพท์
เขานั่งคุยให้เราได้ยินไหมหรือเขาออกไปคุยเลย
คนชื่อป๊อปเนี่ยก็โทรมาตลอดว่าให้กลับไปทำงาน

คนชื่อนี้เพื่อนเป็นเพื่อนเขานานยัง

แล้วเขาติดต่อเรามาไหมหลังจากเกิดข่าวนี้

เขาจะโทรไปหาแม่ของแอบมาก

คือมันขึ้นอยู่กับว่าสำนวนแน่นไม่แน่น
เพราะถ้าสำนวนต้นทางแน่นเนี่ย

หนึ่งเราอยากรู้ว่ามันมีการไตร่ตรองไหม

ประการที่สองอาจจะต้องไปดูสถานที่ที่เขาทำงานมาทำงานนานหรือยัง
มีใครมาเฝ้าตามดูบ้างไหม

คนนี้มาแอบดูมาเคยสังเกตดู
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมเพื่อให้ชี้เป้าให้เห็นก่อนไง
เพราะปกติในคดีประเภทนี้ประเภทที่เตรียมตัวมาแล้ว
จะมีการชี้เป้าอย่างกรณีผออสมทเขาก่อนใช่ไหม

ประเด็นที่สองเอาละประเด็นนี้หนึ่งประเด็นแล้วทิ้งไว้ก่อน
ประเด็นที่สองคำถามที่สังคมถามกันอยู่ในวันนี้นะ

ต้องการลวงมาฆ่าหรือลวงมาทำร้าย

คืออาจคือลวงมาเดี๋ยวก่อน
สมมุติลวงมาสมมุติลวงมานะคุณย่า
แต่อาจจะไม่ได้ตั้งใจให้ถึงชีวิต
เราเราไม่เอาคำว่าคำว่าไม่ตั้งใจเราไม่เอา

เขาเตรียมมาที่จะฆ่าเนี่ยนะ
เขามีอาวุธยุทธโปรกรณ์มีอะไร
ลำพังแค่มือเฉยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่

แต่ว่าตอนแรกที่เราฟังข่าว

ใช่ ถุงพลาสติก อันนี้ถุงพลาสติกมาครอบ

หลักฐานตัวนี้มันจะอยู่กับการชันสูตรพลิกศพ
ว่ารอยรอบคอเนี่ยมันเป็นรอยมือ
หรือรอยเชือกหรือรอยผ้าดึง

เขาอาจจะเก็บไว้เป็นความลับก็ได้

แต่ผมเพียงแต่อธิบายให้คุณย่าฟัง

ไม่ได้ตั้งใจยกไว้หนูไม่ได้ตั้งใจ

คุณพูดยังไงก็พูดได้ถูกไหม

คุณเตรียมถุงพลาสติกคุณเตรียมเชือกเตรียมอะไร
อันนั้นคือถ้าเตรียมอย่างนั้นไป
ฆ่าจงใจตรองแน่นอน

สองแปดเก้า ประหารชีวิตสถานเดียว

เช่ารถด้วยใช่ป่ะ อ่า

ที่ข่าวออกนะผมผมพูดตามข่าวนะ

มีพั่วมีอะไรก็

กระป๋องเนี่ยได้ข่าวว่าไปซื้อทีหลัง
ไปซื้อกระป๋องไปซื้อเรื่อยซื้ออะไรทีหลังเนี่ย
ไอ้ตรงนี้คนที่อยู่ในรถทุกคนไปจอดแล้วซื้อเนี่ย
ข้อหาเนี่ยทำลายศพโดนทุกคน

พวกผมจะเรียกว่าคดีเลือดสุพรรณ
มาด้วยกันไปด้วยกันติดคุกด้วยกัน
คือแต่อันนี้ที่อาจารย์บอกเนี่ยมันไม่ใช่เป้าใหญ่

เพราะอันนั้นคือจะเข้ารักษณะทำลายศพ

ที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้
คุณย่ากับคุณป้ามีอะไรเพิ่มเติมไหม
อาจารย์จะนึกออกบอกได้
ว่าเรารู้อะไรมาเพิ่มกว่านี้ไหม
ใครบอกเราไหมว่าเขาเตรียมอะไรกันมาบ้าง

ก็มีคนมีพยานยืนยันว่าเขาไปซื้อทีหลัง

ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะต้องยอมรับว่าตำรวจ

เดี๋ยวขอพักสักครู่มันมีประเด็นอีกหนึ่งเรื่อง
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้คือมีการพูดนอกรอบนะคะ

ก็พูดประเด็นนี้ ก็คือการแสดงออกของเจ้าพนักงาน
การแสดงออกของตำรวจเช่นเดียวกันคุณย่ากับคุณป้าก็มีความกังขาเรื่องนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามันมีคำอธิบายจริงหรือ ว่ามันเป็นจิตวิทยา
มันเป็นดุลพินิษฐ์ของเจ้าพนักงานหรือจริงแล้ว มันฟังไม่ขึ้นสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวที่ออกมาเนี่ยนะคะมีข้อสั่งการนะคะ
พูดกันง่ายก็คือมีการกำชับทุกหน่วยของตำรวจนะคะ
ในการถ่ายภาพวีดีโอเผยแพร่แชร์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาในคดี
เพราะว่าเอาเข้าตรงก็คือโยงมาจากคดีนี้แหละ
ที่ถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะ
ในขณะที่ก็มีคำอธิบายบางส่วนที่ออกมาเหมือนกัน
จากตำรวจตมจังหวัดเชียงรายนะคะที่บอกว่าการดูแลผู้ต้องหาในลักษณะที่เราเห็น
แล้วก็โดนวิภาควิจารณ์นั้นก็ถือเป็นหลักจิตวิทยานะคะ
เพื่อลดแรงกดดันของผู้ต้องหาและส่วนการไม่สวมกุญแจมือ
ก็เพราะผู้ต้องหาได้มีการประสานขอมอบตัวกับทางการ
โดยที่ไม่ได้ถูกจับติดตามจับกลุ่มขณะหลบหนี
เรื่องการทาแป้งอันนี้เป็นส่วนตัวของผู้หญิงนะคะที่จะรักสวยรักงาม
อันนี้คือคร่าวคุณผู้ชมได้ยินในข่าวมาอยู่แล้วล่ะ
เราจะรู้สึกอย่างไรก็แล้วแต่แต่ว่าความรู้สึกตอนที่ตามข่าว
ตอนที่จับตัวส่งตัวใช่ไหม
เราเห็นเรามีอะไรคาใจมีคำถามอะไรไหม
เพราะเดี๋ยวสุดท้ายจะให้อาจารย์ปรเมฆตอบให้
ดีใจ จับได้ โล่งใจ

ดูลักษณะท่าทางเราสงสัยเหมือนที่คนตามข่าวสงสัยไหม
ขอขอบคุณตำรวจด้วยช่วยจับผู้ร้ายได้
อืม

คุณป้าล่ะ

เพราะดูหน้าตาเขาละลื่นเหลือเกินนะคะ
อันนี้ดูตั้งแต่ตอนข่าวจับตัวได้ใช่ไหมตอนนั้นใช่ไหมญาติ

ดูเหมือนกับไม่ใช่ผู้ร้ายนะคะ
คือที่ถามอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่จะให้โมโหอะไรนะคะ

คือคนดูข่าวคนอื่นก็มีคำถาม
ครอบครัวดิฉันคิดเอาเองว่าก็คงมีคำถามคาใจเหมือนกัน

ดิฉันอาจจะไม่เหมาะที่ให้อายการพูดแทนตำรวจจริงอยากได้ตำรวจมาพูดนะคะ

อาจารย์ตกลงแล้วกุญแจมือ
หรือการถ่ายรูปหรือ

อาจารย์พูดทั้งหมดที่อาจารย์ตามข่าวเลยเราเหลือเวลาน้อย
พันธนาการคือพันธนาการเท่าที่จำเป็นเพื่อป้องกันการหลบหนี

แต่วิธีปฏิบัติที่เราปฏิบัติกันมาเราใส่กุญแจมือตลอด
แต่สำหรับผู้หญิงเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใส่

โดยหลักการเป็นอย่างนั้นโอเคไอ้ตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นดุลพินิษฐ์ที่ตำรวจพูดถูก

นี่คือวิธีการเท่าที่จำเป็นเพื่อป้องกันการหลบหนี
แต่ ตรงที่ว่ามาถ่ายรูป
เอาให้นู่นให้นี่เป็นการปฏิบัติ
มันมากกว่าปกติต่างหาก

เดี๋ยวนะถ้าเอาแค่กุญแจมือไม่ได้ผิดปกติ

เพราะผู้หญิงเราไม่ใส่ไปดูได้ฮะ เข้าใจได้
เข้าใจได้ต่อให้คดี
ค่อนข้างจะรุนแรงแบบนี้

หญิงไก่เราก็ไม่ใส่ แต่การแสดงออกในการถ่ายรูป

เจ้าพนักงานทั้งตัวผู้ต้องหาอย่างญาติคนตาย

อาจารย์มันจะเข้ารักษณะการใช้จิตวิทยาได้ไหม

เพื่อให้การสอบการสอบสวน
ต้องกดลงไปสอบทิ้งสี่ชั่วโมง
สอบทีทั้งวันสอบทีทั้งคืน

เขาสบายใจที่จะพูด

ไปเปิดดูทุกคดีไม่มี
มีแต่สอบกันกลางคืนยันเช้า

สอบจนหมดแรงแล้วหมดแรงผู้ต้องหา
จะรับสารภาพจะพูดมาทั้งหมด

การให้เขาเค้นออกมาต้องทำให้เขาเหนื่อย

สนุกหัวเราะมันไม่ใช่ เพิ่งจะเห็นคดีนี้

ลูกของเขาก็ปกป้อง ที่หลานฉันไม่ปกป้องอะ อ่า

ลูกหลานเขามั่งจะ เจ็บไหมเจ็บปวดไหม ขอให้ตายตามไปเลย อ่า ใช่ไหม เข้าใจค่ะ อืมอันนี้เราเข้าใจในส่วนของ ผู้สูญเสียเนาะ คุณย่า คุณป้าครับครับอ่า

จะกระทบกระเทือนจิตใจขออภัยแต่ทีนี้

ส่วนหนึ่งส่วนสำนวนถ้าแน่น
มันอาจจะไปถึงสิ่งที่เราคิดว่ามันควรจะเป็น
แต่ถ้ามันไม่แน่นมันอาจจะออกผลอีกแบบ

ความคืบหน้าเดี๋ยวตามต่อวันนี้ขอบพระคุณที่ร่วมรายการ

ขอบคุณค่ะ ค่ะ พรุ่งนี้ลา สวัสดีครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป